เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าครับ
การค้นหาเรือลากจูงนะครับที่จมลงที่แม่น้ำเจ้าพญารอยต่อแม่น้ำป่าศักนะฮะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน้าวัดพนันเชิงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติการค้นหาใต้น้ำนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยเนี่ย
กู้ซากเรือแล้วก็ค้นหาร่างลุงกับป้านะฮะ
ซึ่งมีรายงานว่าร่างของป้าเนี่ยเจอแล้วนะครับ
ขณะที่คนที่มาช่วยเนี่ยนะฮะบอกว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับ
มีวิญญาณเข้าสิงร่างคนที่มาช่วยคาดว่าจะเป็นพ่อปู่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลำน้ำครับ

นี่แหละครับเป็นช่วงที่จุดประกายความหวังให้กับครอบครัว

ทีมค้นหาที่จะมีโอกาสได้กู้เรือแล้วก็ร่างของผู้สูญหายขึ้นมา
หลังจากตลอดทั้งวันของวันเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
ทีมกู้ภัยแล้วก็ชุดประดาน้ำ
พยายามดำน้ำลงไปค้นหาผู้สูญหายสองคน
ก็คือคนขับเรือกับภรรยาที่จมน้ำหายไปกับเรือลากจูง

ครับเป็นบริเวณกลางแม่น้ำมันเป็นจุดบรรจบแม่น้ำสองสายคุณผู้ชมฮะ
ป่าศักดิ์กับเจ้าพระยาเนี่ยวนใช่เห็นไหมดูด้วยตาก็รู้ว่ากระแสน้ำแรงและน้ำวนนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะโอ้โหดำลงไปน้ำมันขุ่นครับช่วงนี้
ฤดูนี้น้ำหลากน้ำมันจะขุ่น
ดำลงไปค้นหามองยังไงก็มองไม่เห็น
แต่ในที่สุดครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยคุ้มครองนะครับ
แล้วก็ครอบครัวของผู้สูญหายเนี่ยนะครับ
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถไปพบพิกัดของเรือแล้ว
แล้วก็สามารถนำเชือกนะครับ
ผูกโยงกับตัวเรือแล้วดึงขึ้นมาบนผิวน้ำได้
ในเวลาสามทุ่มของเมื่อคืนนี้โอ้โหนะครับยากลำบากจริง
แต่ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบภายในเรือได้นะ
จะไปนำร่างของผู้ที่ติดอยู่ภายในออกมานะครับ
แต่ว่าลูกสาวนะครับก็ดีใจนะฮะ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะยังไม่เห็นร่างพ่อ
แต่ว่าเห็นเรือเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือถึงสี่ลำ
ในการลากเรือที่จมอยู่ใต้น้ำขึ้นมานะครับ

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดึงเรือลากจูงขึ้นมาเนี่ย
มีรายงานจากทีมกู้ภัยอีกชุดหนึ่งแจ้งบอกว่า
พบศพคุณป้าแล้วครับ
ผู้ใหญ่บ้านตะวนบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ได้ไลฟ์รายงานภารกิจกู้ซากเรือนะครับ
แล้วก็ค้นหาศพเหตุเรือล่มที่หน้าวัดพนันเชิง
โดยบอกว่ากู้ภัยยืนยันแล้วว่าพบร่างนางนรมน

โดยพบศพที่บริเวณช้างใหญ่ในอำเภอบางไทรฮะ
ห่างจากจุดที่เรือจมเนี่ยไปประมาณกี่กิโลรู้ไหมครับ

หลังจากนั้นนะครับทีมกู้ภัยอายุทยานะครับ

คือพยายามจะเอาเรือเนี่ยพลายไปกลางแม่น้ำฮะ

เห็นศพนางนรมนเนี่ยลอยคว่ำหน้าอยู่
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงกลางแม่น้ำคุณผู้ชม
ไอ้เรือเล็กเนี่ยมันฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวไม่ไหวครับ
ทำให้ไม่สามารถไปเอาศพขึ้นมาจากน้ำได้ดูสิ
ล่าสุดคาดว่าศพคุณป้าตอนนี้เนี่ย

งน้ำมันแรงแล้วมันไหลแรงนะ
ขณะที่ลูกสาวของนางนรมนผู้สูญหายนะครับ
ก็มาติดตามการค้นหาตั้งแต่ช่วงเช้ามาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ก่อนหน้าที่จะมาประสบเหตุนะแม่เคยพูดเป็นลาง
โดยพิมพ์ข้อความคุยกันแม่บอกว่าลูกแม่จ่ายเงินชาปนกิจหมู่บ้านให้แล้วนะ
ถ้ามีใครตายเขาก็จะมีเงินมาจ่ายให้
แล้วแม่ก็บอกอีกว่าอยากจะสระผมหลังจากนั้นก็มาประสบเหตุครับ
นี่คือภาพของท่านทั้งสองฮะคุณลุงกับคุณป้าครับ
สิ่งเดียวที่หวังตอนนี้เธอบอกว่ายังไงก็ได้
ขอให้เจอร่างแม่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม
เพราะเมื่อคืนนะเมื่อคืนนะ
ฝันเห็นแม่กับนายสมชายสามีของแม่เนี่ย
ยังอยู่บนเรือแล้วในฝันคือท่านสองคน

ก็เลยหวังว่าวันนี้ถ้าสามารถกู้เรือได้
เธอจะได้เจอร่างแม่หากเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ
ก็จะนำร่างแม่ไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ
ครับ เราจะเคยได้ยิน
เขาไม่ได้มาบอกอะไรหรือว่าอะไรแค่ฝันเห็นว่า
เขาอยู่ในเรือยังอยู่ในเรือสองคนเลย
แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราเอาเรือขึ้นมา
เราจะได้เจอหรือเปล่ายังไม่รู้นะ
เราจะเคยได้ยินในเรื่องของทางสามแพ่ง
ทางสามแพร่งเนี่ยคือบนบกบนบกคือสามเส้นทาง
มันประจวบแบบประจบตรงนี้กันแล้วจะมีอันตราย

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนี่คือทางสามแพร่งคือเรียกว่าปราบเซียน
ปราบเซียนเพราะว่ามันเป็นน้ำวนมันคือสามประสานมาประจบกัน
พอสามภาษามาประจบกันเนี่ยน้ำมันจะมีความรุนแรงมากขึ้น
แล้วเจอแบบนี้เนี่ยฤดูน้ำเนี่ยแทบทุกปี
หรือแม้จะไม่ใช่ฤดูน้ำเนี่ยก็จะเจอแบบนี้หลายครั้งเหมือนกัน
นี่คือเหตุการณ์ครั้งล่าสุดนะครับเจอร่างคุณนรมนแล้ว
แต่อีกคนนึงสามีคุณนรมนก็คือคุณสมชาย
ตอนนี้ยังหาไม่เจอฮะ
คุณสมชายตามรายงานบอกว่าก็เป็นคนขับเรือ
พอระหว่างเป็นคนขับเรือเรือจมไป
คนขับเรือหรือพังงาเรืออยู่ตรงนั้นด้วย
ก็เข้าใจว่าถ้าหากเจอเรือก็จะเจอร่างของคุณสมชาย
แต่ไปมาก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
ก็ไม่แน่เพราะเวลาเรือมันพลิกคว่ำ
มันไม่ได้เป็นตู้ปิดอะ มันเป็นตู้เปิดเห็นไหมมันเทกระจาด
หากลงไปข้างล่างร่างมันอาจจะโดนพัดออกไป

เพราะขนาดเรือเรือที่จมลงไปยังห่างจากจุดนี้
โอ้โหเป็นร้อยเมตรนะหลายสิบเมตรเลยนะฮะ

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยยังไม่เจอร่างของคุณสมชาย

ปฏิบัติการในการพยายามที่จะกู้เรือเนี่ยอธิบายเป็นข้อ

เรื่องแรกคือความแรงเรื่องสองคือความมืด
ไหนมืดล่ะสว่างสักขนาดนี้ข้างบนเนี่ยสว่างโล่

ทัศนวิสัยในการมองเห็นขนาดไหน สิบ เซนติเมตร
เฮ้ยเห็นตะไข้น้ำข้างหน้าแค่นั้นเหรอ
ใช่ข้างล่างมองอะไรไม่เห็นเลยฮะ
ดังนั้นอุปสรรคสองเรื่องเอายังไม่ลงน้ำข้างบนนะ
นับข้างล่างก็คือความแรงของคลื่นใต้น้ำ

แล้วเมื่อเจอเรือห่างจากจุดเกิดเหตุ
จมตรงกลางสามแยกนี้ใช่ไหมฮะ

เรือเนี่ยไหลไปอีกห้าร้อยเมตรนะฮะ

เรือที่มีน้ำหนักเป็นตันไหลไปอีกห้าร้อยเมตร
และความลึกของเจ้าพญาไม่ใช่สระน้ำเลยฮะ
เจ้าพญาเนี่ยลึกยี่สิบสามสิบเมตรเลยนะ
และจุดที่โดนจมลงไปเนี่ย ลึกก็ประมาณสักยี่สิบเมตรเห็นจะได้

เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องกำเชือกดำน้ำกำเชือกเข้าไปฮะ

ให้ไปหาจุดเนี่ยมันจะมีจุดเหล็กจุดข้อจุดอะไรที่มัดเรือได้
ไปหาจุดนี้แต่ต้องมัดด้วยความความ balance ความความพอเหมาะกัน
จุดของเรือหรืออย่างน้อยสามจุดของเรือ
ต้องมัดให้ได้และมัดได้แล้ว
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยการกำเชือกเข้าไปที่เส้นผ่าศูนย์กลาง
ประมาณสักห้าสิบสองมิลลิเมตร
กี่เซนอะห้าเซนไหมห้าเซน
มิลลิเมตรคือนักประดาน้ำเนี่ยต้องลงไปเป็นคู่นะ
เป็นบัดดี้กำเชือกลงไปห้าเซนติเมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเมตรไปมัดกับเรือ
พอไปมัดกับเรือไปไปมาระหว่างที่มัดแล้ว
ข้างบนดึงเชือกมันก็ขาด
หรือบางจุดไปมัดแล้วไอ้จุดที่มัดมันไม่แข็งแรงเพียงพอ
เชือกมันก็กระเด็นกระดอนขาดทำตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำอะ
ไม่สามารถที่จะไปมัด ห้า จุดหรือ สาม จุดเป็นอย่างน้อยได้

เจ้าหน้าที่เขาอยู่หน้างานเขาอยู่ในน้ำ
เขาไม่ไหวก่อนแล้วบางท่านลงไปออกซิเจนหมด
ต้องรีบขึ้นมาพอรีบขึ้นมาไหว้ต่อไม่ไหว
ต้องปล่อยตัวเองลอยไกลไปเป็นร้อยเมตรเหมือนกัน

กว่าจะสามารถที่จะค่อยนำแต่ละคนขึ้นมาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วเปลี่ยนเป็นคู่เปลี่ยนเป็นคู่เปลี่ยนเป็นคู่
เช้าจะหลดค่ำกว่าจะสามารถผลัดเปลี่ยนกันได้แล้ว
ยังไม่ได้ฮะยังไม่สามารถนำเรือลำนี้ขึ้นมาได้
เพราะปฏิบัติการเป็นไปด้วยความยากลำบากเหลือเกิน
จบภารกิจเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มโดยประมาณนะฮะ
วันนี้หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้คือเช้าแล้ว
เดี๋ยวอาจจะต้องใช้แผนสองแทน
แผนสองคือต้องใช้อุปกรณ์ใหญ่
อุปกรณ์หนักระดับอุตสาหกรรมทะเล
ระดับแบบเป็นอุปกรณ์ใหญ่ของทะเลเลยฮะ
อาจจะเป็นเรือท้องแบนขนาดใหญ่ที่ใช้เป็นลากจูงเรือสินค้ามหาสมุทร
เฮ้ยแล้วมันจะมาได้เหรอเดี๋ยวเขาประเมินกันก่อน
หรืออาจจะใช้บอลลูนยักษ์บอลลูนยักษ์คือเอาบอลลูนไปยัดเข้าไปในเรือ

แล้วปล่อยใช่ปล่อยให้ลมเข้าไปแล้วมันจะหนุนลอยเรือขึ้นมา
เดี๋ยววันนี้จะมีการประเมินและเปิดปฏิบัติการอีกทีนะครับ
และอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีนอกจากคุณนฤมลนอกจากคุณสมชาย
สองสามีภรรยาที่เป็นคนขับเรือเป็นภรรยาที่อยู่บนเรือแล้ว
มีอีกสามชีวิตติดอยู่กับเรือและโศกนาฏกรรมครั้งนี้
สามชีวิตเนี่ยเป็นน้องหมาฮะ น้อง้ หมาสามตัวของคุณสมชายกับคุณนฤมล โอ
น้องหมาสามตัวแล้วชื่อมันเจ็บปวดแล้วกันชื่อประยุทธ์ชื่อประวิตรชื่อวีระ
สามชื่อนี้แล้วนะไอ้เจ้าน้องหมาสามตัวไปไปมามาประยุทธ์ดวงแข็งหนังเหนียว
นี่ใช่ไหม เออเนี่ยประยุทธ์ หน้าตาของเขาเนี่ยเขาหนังเหนียวที่สุดฮะ
ส่วนประวิทย์กับวีระตอนนี้ยังไม่เจอลูกสาวของคุณนรมน
ลูกสาวคุณสมชายบอกวอนเถอะถ้าหากใครเจอพี่เอาไปเลี้ยงก็ได้นะ
แต่ถ้าหากใครเจอแล้วอยากจะเมตตาครอบครัวผู้สูญเสีย
เอามาคืนได้ไหมเอาประวิทย์เอาวีระแล้วตอนนี้เจอประยุทธ์แล้ว
เอาประวิทย์เอาวีระมาคืนได้ไหมเพราะถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติเดียว
สิ่งเดียวที่พ่อแม่เหลือเอาไว้ให้อยากจะเก็บไว้อยากจะเลี้ยงไว้ต่อนะฮะ
นี่คือสามชีวิตที่ประสบเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนกันนะฮะ
วันนี้ต้องลุ้นและให้กำลังใจกันต่อเจ้าหน้าที่ก็หนักมาก
ใช่ค่ะให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
มุมผู้สูญเสียด้วยนะคะทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งอันนี้ขออนุญาตจริง
เพราะว่าชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตเรื่องของตัวเลขต่างเกี่ยวกับเรือที่จมลงไป
เนี่ยนะคะเราพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
คอตัวเลขไม่พลาดจริงนะคะงานนี้เดี๋ยวไปดูภาพเลยก็ได้
นี่ค่ะเรือล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตัวเลขที่ปรากฏออกมานั้นมีอะไรบ้าง
ศูนย์สองอะความสูญเสียเหรอ?

เขาก็มีการโพสต์เหมือนกันออกมาโพสต์เนี่ยตัวเลขบนเรือแบบนี้นะคะ
คอหวยไม่พลาดที่จะจับตามองเดี๋ยวดูกันหน่อยดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
บางคนก็บอกว่าเลขพวกนี้ที่ปรากฏออกมา
ที่เราได้เห็นเนี่ยมันอั้นหมดแล้วอั้นภาษาใต้ดินนะ

ต้องไปหาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันแล้วนะจ๊ะนะ
นี่เป็นตัวเลขนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรือที่ล่มแล้วก็จมลงไปนะคะ